ภาพของครูเพลงชั้นยอดก่อนดีกว่า ครูชลธีธารทองนั่นเองค่ะครู ปุ้มศรีภรรยาเนี่ยบอกเอาไว้ว่าโอ้โหต้อง อัปเดตกันหน่อยดีกว่า สุขภาพของครูชล ธีนั่น่ เองนะคะนี่เห็นนอนป่วยอีกแล้วหลายคนเป็นห่วง อืมค่ะ อืมอืมนี ค่ะคือ ครูปุ้มอะโพสต์ ภาพ
รักษาขอกำลังใจหน่อยค่ะแล้วก็มีภาพครูชนละทีนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยแบบ
นี้ค่ะหลายคนตกใจว่าเอ๊ะครูเป็นอะไรหรือเปล่า
คือก่อนที่ครูปุ้มจะโพสต์ลงโซเชียลค่ะครูปุ้มใจดีนะ
ส่งข้อความมาบอกทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก่อนเลย
บอกว่าตอนนี้ครูชนกำลังไปโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเดินไม่ได้

รีบโทรศัพท์ไปสอบถามอาการทันทีค่ะ
ครูปุ้มเล่าให้ฟังบอกว่าคุณหมอเนี่ย
เช็คดูแล้วไม่มีความผิดปกติอะไรคุณผู้ชม

เขาบอกว่ามันมีกระดูกทับเส้นประสาท
พอส่องไปส่องมามันไม่ได้มีจุดเดียว
มันมีหลายจุดแล้วก็ต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนค่ะ

จะเป็นวันที่สิบแปดตุลาคมที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตัวครูชนละทีเองได้กลับมาพักผ่อนรักษาตัวอยู่บ้านก่อนนะคะ
แล้วก็ส่งคลิปอัปเดตอาการครูชนละทีมาฝากบันเทิงไทยรัฐแล้วก็แฟนด้วย
แล้วท้ายที่สุดก็ครูปุ้มบอกว่าฝาก ขอบคุณทุก คนเลย ที่เป็นห่วงแล้ว ก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ อืม นี่ไงยกนิ้วโป้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ

ครูชนละทีแล้วก็ครูปุ้มนะคะ ค่ะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐไปเยี่ยมแน่นอนนะคะ